เทศกาลศาสตร์ในภาคกลางจะทำในวันสิ้นเดือนสิบเพื่อทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษ
และถือว่าถ้าไม่ได้ทำบุญตักบาตรกระยาศาสตร์ผีปู่ย่าตายายจะเดือดร้อนอดอดอยากอยาก
เท่ากับลูกหลานที่อยู่ข้างหลังขาดกตัญญูต่อบุพการี
ชาวบ้านในภาคกลางจึงทำกระยาศาสตร์กันทุกบ้านมีส่วนผสมสำคัญคือข้าวอ่อนที่เมล็ดยังไม่แก่
คือข้าวเม่า ข้าวตอก ถั่ว งา มะพร้าว และน้ำตาล กวนเข้าด้วยกันให้เหนียว นิยมรับประทานคู่กับกล้วยไข่
เมื่อพระสงฆ์ฉันจังหันและกระยาศาสตร์แล้วชาวบ้านก็จะร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ
แบ่งปันกระยาศาสตร์แลกเปลี่ยนกันเพื่อผูกไมตรีในหมู่เพื่อนบ้าน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน